ด้วยเรื่องของน้องเด็กนักเรียนชายวัยสิบห้าปีคนหนึ่งอยู่ที่สัตหีบจังหวัดชนบุรี
คือน้องเนี่ยเขาก็มีปัญหาที่บ้านมา
คุณแม่ให้เงินมาหนึ่งร้อยบาท
ทั้งค่ากินค่านั่งรถมาทั้งไปทั้งกลับบ้าน
พอมาลงรถที่โรงเรียนเนี่ยให้เงินสองแถวไปร้อยหนึ่งสองแถวขับไปเลย

ไม่ทอนแล้วจะเอาเงินที่ไหนกินข้าวเงินกลับบ้านอีก

เด็กตัดสินใจขึ้นสะพานลอยจะกระโดดสะพานลอยฆ่าตัวตาย
โอ้โหคนต้องไปช่วยกันใหญ่ช่วยมาได้ก็ยังเหมือนกับจะวิ่งไปให้รถชนกลางถนนอีกนะคะ
สุดท้ายเนี่ยช่วยได้นะครับนะแต่ว่าไปดูช่วงเวลาที่เกิดขึ้นก่อนนะฮะ ครับในขณะนี้นะครับศูนย์รับแจ้งเหตุสถานีตำรวจ
นี่ฮะทั้งเพื่อนทั้งคุณครูอาจารย์ตำรวจชาวบ้านก็มาช่วยกัน

เพราะว่าเหตุเกิดขึ้นหน้าโรงเรียนนะครับโรงเรียนแห่งหนึ่งที่สัตหีบจังหวัดชนบุรีนะครับ
ก็พยายามจะกระโดดลงมาจากสะพานลอยฮะคุณครูกับเพื่อนมาช่วยกันเกลี้ยกล่อมนะครับ
นำตัวลงมาได้นะจากสะพานลอยเนี่ยพาลงมาได้นี่ฮะจังหวะเนี้ย เผลอแป๊บเดียววิ่งไปกลางถนน นี่ฮะ ค่ะ
เพื่อนก็ต้องวิ่งไล่ตามกัน แล้วก็ตะโกนบอกรถแถวนั้นนะฮะคุณครูก็บอกบอกให้รถหยุดให้รถหยุดหน่อย
กลัวว่าเด็กจะกระโดดไปให้รถชน สุดท้ายช่วยได้นะครับก็ต้องพากันเข้าโรงเรียนไปนะครับท่านผู้ชมครับ
พาไปพูดพาไปคุยนะทำความเข้าใจกับน้องตำรวจก็ไปช่วยนะฮะว่าเออปัญหาเนี่ยมันก็มีร้อยแปดนะคนเรา
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะเพื่อนช่วยอุ้มกันแบบนี้นะคะ
แต่ว่าอย่าไปคิดแบบนี้เลยเนาะเพราะว่าจะใครก็แล้วแต่ครับ เพราะเราอาจจะไม่โชคดีแบบนี้ทุกครั้งก็ได้
ค่ะ นะฮะท่านผู้ชมครับน้องคนนี้อยู่ชั้นมสามนะครับอายุสิบห้าปีนะครับหลังจากที่สงบจิตสงบใจนะครับ
เมื่อได้รับการช่วยเหลือมาแล้วเนี่ยน้องเล่าให้ฟังแบบนี้ครับสาเหตุก็คืออย่างนี้
สาเหตุที่แบบเครียดจนจะคิดสั้นฆ่าตัวตายเนี่ยเมื่อเช้านั่งรถสองแถวจากบ้านมาโรงเรียนนะฮะ
ก็หลังจากลงรถ ยื่นแบงค์ร้อยให้กับคนขับรถนะครับ คนขับรถเนี่ยพอได้แบงค์ร้อยไปแล้ว
น้องเขาก็ยืนรอรับเงินทอนนะปกติก็ต้องได้เงินทอนปรากฏว่าคนขับสองแถวคนนี้ขับออกไปเลยฮะ
ไม่ยอมทอนเงินให้ แล้วเงินหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเป็นเงินที่แม่ให้มาเป็นค่าเดินทางมาเรียน
ค่าเดินทางมาค่าเดินทางกลับบ้านด้วยค่าอาหารกลางวันที่โรงเรียนด้วย
น้องเขาก็โกรธแล้วก็คับแค้นใจที่ว่าโอ้โหเราก็เจอปัญหาเครียดมาเยอะแยะแล้วนะ
ทำไมต้องมาถูกโกงค่ารถสองแถวอีก แล้วจะเอาเงินที่ไหนซื้อข้าวกิน
เดินกลับเข้าไปในโรงเรียนนะเขียนจดหมายด้วยลายมือตัวเองเอาไว้
เป็นจดหมายที่เขียนลาคุณครูกับลาเพื่อนเนี่ยฮะ เหมือนกับ คิดสั้นแล้วจะฆ่าตัวตายแล้ว
ลาเพื่อนลาครูไว้แล้วนะครับแล้วก็นู่นเลยฮะวิ่งออกไปก็ขึ้นสะพานลอยจะกระโดดลงมา
ก็มีคนที่เขาเห็นเหตุการณ์แล้วช่วยไว้ได้พอดีนะครับ
ตั้งแต่จุดสะพานลอยนะอันนี้เป็นจุดที่วิ่งหนีลงกลางถนน
มีผู้ที่เขาเป็นคนคุมวินรถตู้สายสัตหีบชนบุรีครับชื่อว่านายสุธินท่าบนนะ
บอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยตอนนั้นเขายืนอยู่ใต้สะพานลอยพอดี
เห็นเด็กนักเรียนชายคนหนึ่งวิ่งขึ้นไปบนสะพาน
ก้าวขาค่อมไปที่ราวกั้นแล้วนะฮะ แล้วก็จะกระโดดลงมาเขาก็เข้าไปเกลี้ยกล่อมนะชวนพูดชวนคุยนะครับอาศัยจังหวะเผลอไปล็อก

แต่พอลงมาข้างล่างสะพานลอยเนี่ยวิ่งหนีไปกลางถนนอีก
ก็หลังเกิดเหตุนะครับทางคุณครูทางเพื่อน
ทางเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยกันดูแลแล้วนะฮะ
แล้วก็ให้ทางทีมแพทย์เข้ามาช่วยดูแล
มาพูดคุยเรื่องของสภาพจิตใจด้วย
อันนี้ก็ต้องเห็นใจน้องเขานะครับ
อายุเพิ่งสิบห้าประสบการณ์หลายสิ่งหลายอย่าง

ขณะที่ทางตำรวจสพสัตหีบนะครับ
บอกว่าเดี๋ยวจะให้ชุดสืบสวนเนี่ย
ไปติดตามหาสองแถวคันนั้นหน่อย

ไม่ได้สังเกตว่าเป็นแบงค์ร้อยหรือเปล่า

แต่ว่าข่าวนี้ก็ทำให้เราต้องคิดตามต่อนะคะ

ถึงขั้นที่เด็กคิดจะฆ่าตัวตาย
ตามภาพก็ต้องขอบคุณเพื่อนและคุณครูด้วยนะคะ